ศิษยานุสิตของหลวงพ่อพัฒน์
เขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจ

ขึ้นไปนั่งบนรถปอเช่ของเขา

เหรียญรุ่นเทพซิ่ง นะฮะมีรูปรถหรูปอร์เช่คันสีแดงปั๊มอยู่บนเหรียญด้านบนเหนือเหรียญเป็นยันพุทธซ้อนขนาบข้าง

ใต้ยันพุทธซ้อนเป็นภาษาไทยอ่านได้ว่า
พระราชมงคลวัชราจารย์

เทพแห่งยานยนต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ

จากภาพเหรียญแล้วยังมีภาพพ่อพัฒน์นะ

โยรัชดานายพินโยธนวัชรพร

และเจ้าของธุรกิจเต็นต์รถมือสองชื่อดัง

เกิดผมทำวงการรถยนต์มือสอง

จนผมได้กราบหลวงพ่อพัฒน์
และท่านได้นั่งบนรถผม ผมรู้สึก
ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ลงบนวัตถุมงคลนี้
ซึ่งผมขอเรียกว่าเทพซิ่ง หลังเรื่องนี้โพสต์ออกไปคุณผู้ชมมีชาวเน็ตเสียงแตก
ส่วนก็วิจารณ์ถึงความเหมาะสมควรหรือไม่ควรที่จัดสร้างแบบนี้ บางส่วนเห็นด้วยกับศรัทธาบารมีของผู้สร้างเหรียญซึ่งการสร้างเหรียญพระเป็นรูปรถ

มีมานานแล้วยกตัวอย่างเช่น
เหรียญหลวงพ่อโกะขากลับ
รถกระดกของหลวงปู่วรพฤษวิธานวัดจุมพลจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งแต่ละเหรียญนะครับสร้างขึ้นตามเรื่องราวแล้วก็ปาฏิหาริย์ของเกจิรูปนั้นๆ
ขณะที่นายพินโยก็โพสต์ข้อความอีกครั้งถึงเจตนาที่สร้างเหรียญนี้
เพื่อปกปักรักษาผู้ใช้รถให้ปลอดภัยค้าขายร่ำรวย
และได้รับใบจัดสร้างที่ผ่านการอนุมัติจากทางหลวงพ่ออย่างถูกต้อง
รายได้จากการสร้างเหรียญทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
จะมอบให้หลวงพ่อโดยตรงเป็นการสร้างจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญ นะครับ
ก็จะให้เช่าบูชาองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาล่ะคุณผู้ชม ฟังพระพยอมหน่อยไหม
พระพยอมกาลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วกล่าวถึงการสร้างเหรียญนะครับ
ท่านบอกว่าสมัยก่อนจะสร้างเครื่องรางของขลังเป็นพระพุทธรูป
เหมือนสมัยปัจจุบันที่ผิดเพี้ยนมาเรื่อย
พอคิดอะไรขึ้นมาก็เอามาสร้างวัตถุมงคลทำให้ศรัทธาไม่ถูกต้อง
พระพยอมว่านะ และไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าทำไปไม่มีประโยชน์ก็หยุด
ทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่า
อย่ามาส่งเสริมเรื่องนอกลู่นอกทางทางศาสนาเลย
หยุดเถอะผมไม่ได้พูดนะครับพระพยอมท่านพูดครับ